เมื่อสักครู่เนี่ยดูจากผังที่คาดการณ์ว่าจะลงเนี่ยไม่มีชะปุย ครับ
แต่ว่าตามข่าวแล้วก็ที่รายงานมาตลอดความเคลื่อนไหวในการฝึกซ้อม
ก็จะเห็นชะปุ๋ยจับคู่กับชนะทิพย์บ้าง
ก็ต้องดูนะครับว่าจะวัดใจลงตอนแรกเลยไหมเดี๋ยวติดตามได้
ผังที่ขึ้นมาเนี่ยก็ยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมอยู่
อาจจะยังไม่เสี่ยงใช้ผู้เล่นหน้าใหม่
ติดตามกันเอานะครับแต่ว่าชาริวชะปุยเนี่ยล่าสุดนะครับ
แล้วก็ชะปุ๋ยบอกว่าช้างศึกดีรู้ว่าทีมชาติไทยอยู่ระดับไหน
ในกลุ่มนี้แต่ก็เชื่อว่าอย่างน้อยสองเกมนะครับ
อ่านเลยดีกว่านะครับก็ให้ดูจังหวะยิงประตูหน่อยครับ
ตอนนั้นยังหล่ออยู่ตอนนี้ก็หล่อนะแต่ว่าร่างกายยังไม่ฟิตนะครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวสปอร์ตที่เขามาทำ
แล้วก็ทำเป็นสกรูปนะครับเปิดตัวที่สวยงามมากของชาริวชะปุยนะครับ
ชะปุยในอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ เท่านั้นเขาก็บอกว่า
แล้วก็มีผู้เล่นเก่งมากมายนะครับ
โอมาดูรามาน จอมทัพหมายเลขสิบที่เราเห็นนะครับ

เหมือนที่ญี่ปุ่นนั้นเคยบุกมาชนะไทย สองต่อศูนย์ นะครับ
ปุ๋ยก็ทิ้งท้ายว่าทีม ช้างศึก ทีมชาติไทยก็ รู้ตัวดีว่า ตัวเองอยู่จุด ไหน His passion for the sport, especially for
แล้วก็มีงานหนักรออยู่เป้าหมายคือการเก็บอย่างน้อย สอง คะแนนจาก สอง เกมนี้
ในมุมมองของเขาแล้วก็สนุกกับทุกนาทีที่ลงเล่น
ส่วนร่างกายของเขานั้นถือว่าใกล้จะสมบูรณ์แล้วหากลงสนามก็จะทำเต็มที่
แล้วก็ช่วยทีมเก็บคะแนนให้ได้ครับ
สำหรับชาริวชะปุยเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะสำคัญของทีมชาติไทย
ที่หลายคนหวังนะครับว่าเขานั้นจะกลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้งกับทีมชาติไทยนะครับ

ในค่ำคืนนี้ห้าทุ่มครับตามเวลาประเทศไทย
จากนั้นนะครับหลังจบเกมนี้ไทยจะเจอกับอีรักษ์ต่อนะครับ
แข่งขันที่ประเทศอีรันที่สนามเป็นกลางในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับ